สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน
สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่
พระราชดำรัสพระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในนิตยสารที่ระลึกครบ สามสิบหก ปี
ของสโมสรออนไลน์แห่งกรุงเทพในพระบรมราชูปถัมภ์พระราชทานณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด